คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอเติมความเฮฮากันสักหน่อย
แต่ขอให้ขยับเข้ามาใกล้หน้าจอทีวีสักนิดนึง
เผื่อจะมีภาพหลุดคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยด้านหลังเห็นไหมอะไรแว๊บค่ะคุณผู้ชม

กับนักคอมนะคะชวนกันมาถ่ายแบบเสื้อผ้าที่สตูดิโอของเขา
โดย แจ๊สค่ะก็จัดเสื้อผ้าแฟชั่นโอ้โหแบบชิคๆให้เลยนะ อ่า

แต่จะมีคอนเซ็ปต์ธรรมดามันไม่ได้จริงสำหรับคู่นี้

ปลดเสื้อผ้ามาถ่ายนุษย์กับเจ้าตัวซะเลยคุณผู้ชม
ซึ่งกว่าตลกรุ่นใหญ่เนี่ยจะยอมถ่ายนะคะต้องบิ้วอยู่นานทีเดียว
โดยนักคอมนะคะบอกว่าเดี๋ยวจากคนเดี๋ยวคนจะด่าทั้งประเทศแน่เลย

แต่ไหนนะคะนาคอมก็ไม่อยากจะให้แจ๊ดผิดหวังค่ะ
ปลดผ้าถ่ายนุษย์กับตลกรุ่นหลานซะเลยค่ะ

และภาพที่ออกมาจะสยิวกริ้วขนาดไหนนะคะ

นครก็น่ารักนะเหมือนแบบโดนหลอกมาแต่ก็โอเค

เต็มที่อันนี้ก็ได้เห็นหุ่นดีของทั้งสองหนุ่ม
แบบเต็มตาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
ก็รู้สึกตื่นตะลึงไปกับเขาเหมือนกันนะคุณนะ